เปิดศึกวันทรงตัววันพุธนี้
พบกับนักร้องสาวเชฟ

และน้องสาวสุดน่ารักอย่างคุณแหวด
มาพร้อมกับครูสอนเต้นสีปึกคุณครูบอย

ผมยังไม่ได้มองท่านทางหน้าก่อนเลยครับผม
มาปะทะกับแฟนหนุ่ม

เพื่อนชายคนสนิท
ยิ่งยงยอดบัวงาม

งานนี้มีหาแน่นอน

กลับขึ้นสิครับผม ว้าย

วียดนามมีดาวตอบ จีนครับ
ร่วมเปิดศึกพุธที่เก้าธันวาคมสี่ทุ่มสี่สิบห้า